สวัสดีครับได้เวลาของการมารับชมข่าวภาคดึกนะครับ
สรุปข่าวรอบวันในไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมทัศนัยโค้ดทอง
และทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับในช่วงแรกไปอัปเดตเหตุการณ์เด่นรอบวันกันก่อนเช่นเคยนะครับ
วันนี้ที่เพชรบูรณ์ครับมีรถบรรทุกคันหนึ่งกำลังมาทุกข้าวนะครับ
แจกจ่ายให้กับผู้ที่รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าระหว่างทางครับ
ไปถึงสี่แยกไฟแดงเบรกแตกครับแล้วพุ่งไปชนกับกระบาดที่มาทางตรงด้านไฟเขียว
ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสสองรายนะครับติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ
กล้องวงจรปิดกลางสี่แยกไฟแดงตลาดทรัพย์สมอทอดตำบลทรัพย์สมอทอด
อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์บันทึกวินาทีรถสิบล้อเบรกแตก
พุ่งชนด้านข้างรถกระบาดที่ได้รับสัญญาณไฟเขียวอย่างจังแล้วลากไปชนกับเกาะกลางถนน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะสีดำถูกชนพังยับเยินภายในรถพบผู้บาดเจ็บสองคน
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล ห่างออกไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตร
พบรถสิบล้อบรรทุกข้าวสารบรรจุถุงมาเต็มคันจอดอยู่กลางถนน
ด้านหน้ารถมีร่องรอยความเสียหาย คนขับรถสิบล้อระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
ตนเองกับภรรยาบรรทุกข้าวสารหอมมะลิบรรจุถุงห้าร้อยถุง
ไปส่งในพื้นที่จังหวัดลบบุรีและเพชรบูรณ์เพื่อนำไปแจกให้กับชาวบ้าน
ที่ได้รับผลกระทบช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด แต่ขณะขับรถลงเขาหน้า
โรงพยาบาลบึงสามพันห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
รถสิบล้อเบรกแตกจึงพยายามประคองรถมาเรื่อยๆ
แต่พอมาถึงสี่แยกไฟแดงก็พุ่งชนรถกระบะอย่างจัง
เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายรถทั้งสองคันออกจากจุดเกิดเหตุ
และนำตัวคนขับรถสิบล้อไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดแพร่กระดูกปฏิเหตุรถเก๋งชนต้นไม้ริมถนนสายสองเชียงม่วน
ตรงข้ามป่าช้าบ้านนาไร่เดียวตำบลเตาปูนอำเภอสอง
ภายในรถพบคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวออกมา
พบว่าเป็นชายอายุ สามสิบสอง ปีขาขวาหักและมีบาดแผลชะกัน
สอบสวนทราบว่าผู้บาดเจ็บทำงานติดตั้งระบบไอทีให้กับโรงพยาบาลหลายแห่งทางภาคเหนือ
แต่รถกลับพุ่งตกลงข้างทางชนต้นไม้อย่างจัง
จังหวัดสมุทรสาครเกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนต่อหม้อใต้สะพานต่างระดับ
ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตะบนอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบน
ทำให้ด้านหน้ารถได้รับความเสียหาย
โต๊ะหินอ่อนสำหรับนั่งเล่นแตกหักกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ
หนุ่มส่งอาหารที่นั่งอยู่ตรงจุดเกิดเหตุถูกชนได้รับบาดเจ็บ
สอบสวนนายนัทพรเอี่ยมแสงอายุ สามสิบเอ็ด ปี
พนักงานส่งอาหารที่อยู่ในเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ตนเองนั่งอยู่ตรงม้าหินอ่อนกับผู้บาดเจ็บ

แล้วจู่รถกระบะคันนี้ก็เสียหลักพุ่งขึ้นมาเฉียวชนเพื่อนของตนเอง
ที่จังหวัดกาลสินเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเสียหลักตกข้างทาง
ถนนในพื้นที่บ้านโคกเครือตะบนโคกเครืออำเภอหนองกรุงศรี
ที่เกิดเหตุพบศพนายสวัยบุตรพรมอายุเจ็ดสิบปี
ชาวบ้านโคกเครือเสียชีวิตอยู่ร่องมันสัมปะหลังในสภาพคอหัก
สอบถามญาตินายสวัยทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างออกจากบ้าน
ตั้งแต่เช้ามืดคาดว่ามองไหลทางไม่ชัด
ทำให้รถเสียหลักตกข้างทางจนเสียชีวิต
กล้องหน้ารถบันทึกวินาทีรถกระบะพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์
บนถนนเนรแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ทำให้นางปาริชาติแก่นทองอายุ สี่สิบสี่ ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ถูกรถกระบะทับ

สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิต

คนขับรถกระบะอาจมีอาการเหมือลอย